ส่วนเรื่องนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นกับเด็กเหมือนกัน ครับ
เด็กสองขวบค่ะคุณผู้ชมคนเป็นแม่แท้ ครับ
โอ้โหทำไมถึงทำแบบนี้ผลักลูกลงในห้วยอะ
เพราะอะไรที่ทำแบบนี้รู้ไหมจะประชดจะประชดแม่แท้ของตัวเอง
แล้วแถมนะตอนที่แม่คนนี้ทำลูกอะ
ยังทำเป็นแกล้งแบบเอ้ยฉันไม่รู้เรื่องอีกอะค่ะ
ทีนี้ฝั่งย่ากับยายเด็กมามันก็กลายมาเป็นเรื่องเป็นคลิปแบบนี้ค่ะ
โอ้โหกลายเป็นแม่แท้ฆ่าลูกเพื่อประชดนะคะ
แล้วย่าของเด็กเนี่ยคือโวยวายกับฝั่งยายเลย
ย่าไม่เชื่อหรอกว่าหลานอาจจะจมน้ำจากอุบัติเหตุจริง
เพราะว่าย่าเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าสะพ้ายหรือว่าแม่ของเด็กเนี่ยคือคนทำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงริมห้วยค่ะ
ที่ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ตำรวจไปถึงนะชาวบ้านเขากำลังมุงอยู่เลยอะ
เพราะว่าเด็กชายวัยสองขวบเสียชีวิตจากการที่แม่ผลักตกลงไปในน้ำ
แล้วจากการสอบสวนก็รู้ว่าแม่ของเด็กนางสาววนิดาอายุ สามสิบสอง ปีเนี่ยนะคะ พาลูกออกไปเดินเล่นตรงสะพานริมห้วยนี่แหละ
แต่ขากลับน่ะมีคนเห็นว่าอ้าวทำไมขาไปแม่ไปกับเด็กชายสองขวบไปกับลูกล่ะ
แต่ขากลับทำไมแม่กลับมาคนเดียวแล้วเด็กหายไปไหนชาวบ้านตามหานะจนไปเจอศพอะ
ทีนี้ย่าของเด็กค่ะย่าของเด็กมาเห็นก็โวยวายสิ
ฝั่งคุณย่าน่ะคือคนที่คลุมผมสีดำนะแล้วฝั่งคุณยายน่ะคือคนที่คลุมผมสีน้ำตาล
ย่าน่ะโวยวายกับยายว่าหลานฉันน่ะไม่มีทางหรอกที่จะตกน้ำเอง
ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ เออไอ้คนที่ทำอะแม่ของเด็กใช่ไหมล่ะ
ก่อนหน้านี้ ตัวสะพ้ายตัวแม่เด็กบอกเองไงว่าเดี๋ยวจะเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำ
ทีนี้ย่าก็เลยเชื่อเลยแหละว่าคนทำน่ะคือแม่ของเด็กแน่นอน
นอกจากนั้นนะย่าก็ยังต่อว่าฝั่งยายด้วยบอกว่าเนี่ยเป็นไงล่ะ
ตอนที่ลูกฉันเนี่ยหมายถึงลูกชายนะพ่อของเด็กนั่นแหละ
ลูกฉันเนี่ยติดคุกเพราะคดียาเสพติด แล้วฉันจะไปเอาหลานมาเลี้ยงเธอไม่ให้
สุดท้ายเป็นยังไงหลานฉันต้องมาตายแบบนี้
ทีนี้ตำรวจค่ะเค้นสอบฝั่งผู้เป็นแม่
แม่ก็ยอมรับสารภาพว่าแม่คือคนทำคือคนผลักลูกชายตกลงไปในน้ำเอง
ถามว่าเพราะอะไรทำไมแม่ถึงทำแบบนี้
แม่เนี่ยน้อยใจ น้อยใจแม่ของตัวเองก็คือยายของเด็กเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
รักพี่สาวมากกว่าตัวเธอ
แล้วแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจสอบนะ
ปรากฏว่าแม่เด็กก็มีอาการทางประสาทเหมือนกับประสาทหลอนฟั่นเฟือนด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจฉี่ก่อนเลยอ้าวฉี่ม่วงอีก
ทีนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
น้อยใจแม่ไม่รักก็เลยไปลงกับลูก